เรื่องของขโมยกันก่อนคุณผู้ชมเขาไปก่อเหตุขโมยเรื่องของขี้ยางครับ
ในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาแต่ว่าสิ่งที่
เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
บันทึกภาพของชายคนร้ายที่เข้าไปขโมยเศษยางเก่าหรือว่าขี้ยาง
พื้นที่บ้านเลขที่สี่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองที่พังงานะครับ
โดยเขาก็เดินอ้อมไปอ้อมมาทางหลังบ้านก่อนจะนำเศษยางใส่ถังแบบนี้

ทางด้านของนายวิสิตนัตตะกัวทุ่งเล่าบอกว่า
ขณะที่คนงานกรีดยางเนี่ยก็มีการนำเศษยางใหม่นะครับที่อยู่ภายในสวนไปเก็บ
พบว่าเศษยางเก่าหายไปซะแล้วครับ
เข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ปรากฏภาพเป็นชายคนหนึ่งก็คือคนในภาพเข้าไปขโมยเศษยาง
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยพบว่ารอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมาถูกขโมยเศษยางไปแล้ว สี่ ครั้ง
ซึ่งสองครั้งแรกเนี่ยเศษยางหายไปภายในสวน
จึงได้นำไปเก็บไว้ใกล้บ้าน
แต่ว่าหาอีกครั้งเป็นครั้งที่สามจึงนำเศษยางไปไว้ในมุมที่กล้องวงจรปิดข้างบ้าน
บันทึกภาพเอาไว้ได้นะฮะคือเปลี่ยนที่หลายครั้งแต่ก็ไม่วาย

กระทั่งล่าสุดช่วงค่ำ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาคนร้ายก็เข้าไปขโมยอีกครั้งหนึ่ง
จึงนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจภูทรท้ายเหมืองครับ
ร้อยตำรวจโทพิพัฒน์ทองร่วงร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมืองก็บอกว่า

เพราะว่าเศษยางของชาวบ้านหายไปด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่บ้านนี้หรือว่าเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ
ซึ่งรวมแล้วตอนนี้ความเสียหายกว่าสองหมื่นบาท
ซึ่งตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการติดตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร็วที่สุดครับ